คุณผู้ชมคะเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการไล่ล่าคู่อริกันหน่อย
อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
รถเก๋งสีดำคันหนึ่งเขาขับย้อนสอนมา
แล้วก็มีอริขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
แต่ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์มันเพลี่ยงพล้ำไปชนกับรถกระบะแล้วก็ล้มลง
ทีนี้คนขับรถเก๋งลงมาเลยแล้วมารุมทำร้าย
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกัน
จมกองเลือดอยู่สภาพคือคอหักเลย

แล้วใกล้กันก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
กระเด็นไปไกลประมาณร้อยเมตร
แล้วก็ยังมีรถกระบะสี่ประตู

สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้คือกันชนหน้า
ถูกชนจนได้รับความเสียหาย
เจ้าของรถกระบะคันที่ถูกชนนะคะเป็นผู้เห็นเหตุการณ์

กำลังขับรถมาถึงบริเวณหน้าโรงพยาบาลภูมิพล
แล้วเห็นว่ามีรถเก๋งดำขับย้อนสอนมา
มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ย้อนสอนไล่ตามกันมา
หลังจากนั้นนะคะรถมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้ม
แล้วก็ทำให้คนขี่กับคนซ้อนมอเตอร์ไซค์
กระเด็นตกจากมอเตอร์ไซค์มากระแทกกับรถกระบะ
ทีนี้มีผู้ชายสองคนลงมาจากรถเก๋งดำ

เดินตรงไปทำร้ายร่างกายคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์

หลังจากนั้นก็ไปทำร้ายร่างกายคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค
แล้วคนที่ไปทำร้ายก็ขึ้นรถเก๋งดำ

ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบก็พบว่าผู้เสียชีวิต

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นใคร
ส่วนคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ที่ถูกรุมทำร้าย

ทราบชื่อคือนายศิวัฒน์สิงหะภูกามอายุ ยี่สิบสอง ปี

ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบ
ว่าทั้งรถเก๋งดำกับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขับไล่ตามกันมาจากตรงไหน
แล้วก็คิดว่าอาจจะมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ถึงขับรถไล่ตามกันมาแบบนี้เหมือนกับจะตามมาล้างแค้น

คนขับรถเก๋งดำที่ก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าข้อมูลเท่าที่ทราบตอนนี้
คือขับมุ่งหน้าไปทางรังสิตทางจังหวัดปฐุมธานีค่ะ